ทำไมจะต้องเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวชูชีปลากระพงครับพี่ต้นครับ
เพราะแม่เขาเป็นแม่ครัวถนัดเรื่องแกง

เอาความเชี่ยวชาญของสองคนมารวมกัน กลายเป็นเมนูนี้ ครับ
ครับผม อะไรที่ทำให้ร้านเรามีจุดเด่นและดึงดูดลูกค้าได้ขนาดนี้

เกินไป แต่เราใช้วัตถุดิบเทียบเคียงกับระดับโรงแรมห้าดาวอยู่แล้ว ครับผม
ของเราคือที่แรกและที่เดียว ที่เดียว

ก็คือตอนนี้ที่เราเห็นก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเยอะแยะมากมายเนี่ย

สนับสนุนโดยเหลือแค่คุณเปิดใจแล้วจะรู้ว่าใช่

แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องที่กำลังใจจดใจจ่อ
รอชมเรื่องราวความรู้ของเมนูเส้นอนาชาติ
หน้าตาดีมีเรื่องเล่ากันอยู่ทั้งประเทศค่ะ

ได้พาคุณผู้ชมออนทัวร์ไปไกลถึงภูเก็ต
โดยได้พบกับหมี่หุ้นแกงปู
เมนูเส้นพื้นเมืองในคาเฟ่น้องหมี
เมนูบะหมี่หมูแฮมยูนานเจ้าเดียวในภูเก็ต

และสปาเกตตี้ครีมซอสกุ้งย่างกับไข่กุ้ง
กับวิธีการทำแบบวาฟูพาสต้ากันไปแล้ว
สัปดาห์นี้ค่ะคุณน็อตวรริศเฟื่องอารมณ์นักเล่าเส้นของเรา
จะออกเดินทางตามหาร้านเส้นอนาชาติในกรุงเทพมหานคร

ที่จะพาเราไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยในทุกเส้นทาง
ในวันนี้นะคะการจราจรอาจจะแออัดสักเล็กน้อย
แต่นักเล่าเส้นของเราก็มั่นใจในทุกการขับขี่

ที่มีทั้งระบบช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ
เหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว
และการเตือนการชนแบบด้านหน้าตรง

ระบบเตือนจุดอับสายตาเพื่อความปลอดภัยในการเปลี่ยนช่องจราจร
พร้อมกล้องมองภาพรอบคัน สี่ ตำแหน่ง
คราวนี้ไม่ว่าจะออนทัวร์ไปในเส้นทางไหนก็อุ่นใจหายห่วง
และวันนี้คุณน็อตจะพาเราไปพบกับร้านเส้นอนาชาติร้านไหน

รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเราจะมาออนทัวร์กันที่ตลาดวังหลังครับ
ตลาดที่นักช็อปทั่วประเทศเนี่ยนิยมที่จะมาจับจ่ายใช้สอยกันที่นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดครับ
เราจะเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติย่านตลาดวังหลังครับ
จากร้านก๋วยเตี๋ยวคนไทยที่สร้างสรรค์เมนูรสชาติไทยแท้
แถมมีรางวัลชนะเลิศการันตีความอร่อย
ต่อด้วยพาสต้าคาโบนาร่ารสชาติระดับโรงแรมห้าดาว
เจ้าของตำนานร้านพาสต้ารสเข็น
ที่ลูกค้าต้องโทรจองคิวล่วงหน้ากว่าหนึ่งสัปดาห์
และปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเลิศ
จากต้นตำรับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูเหล็ก
ที่สร้างตำนานความอร่อยมานานกว่า หกสิบสอง ปี

แต่ละเมนูน่ากินทั้งนั้น

เราไปออนทัวร์พร้อมกับคุณน็อตเลยค่ะ

จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสองแม่ลูกครับ

ผสมผสานกับฉู่ฉี่ปลาแบบไทย
จนทำให้เกิดเอกลักษณ์ใหม่ของก๋วยเตี๋ยวปลาชูชีนะครับ

เขานำสองอย่างนี้มาผสมผสานกันได้อย่างไร
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

จากก๋วยเตี๋ยวคนไทย อ้าว
ต้องมีแรงบันดาลใจดิตั้งชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวคนไทยทำไมถึงตั้งชื่อนี้

หลวงพ่อก็บอกชื่อนี้เหมาะ อ่า

จุดเริ่มต้นของการมาขายก๋วยเตี๋ยวไทยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ลูกก็ถามว่าจะขายอะไรดีแล้วว่าขายของกินดีกว่า

แล้วเริ่มต้นก็ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เพราะมันก๋วยเตี๋ยวมันขายง่ายใช่ไหม ครับ

ขอก็ขอเช่าก็เลย ขอ

เราทำกับข้าวมันเป็นทุกอย่างเลย

ก๋วยเตี๋ยวชูชีปลากระพงครับพี่ต้นครับ
เพราะแม่เขาเป็นแม่ครัวถนัดเรื่องแกง อ๋อ
คุณแม่นี่เชี่ยวชาญเรื่องการทำแกงกะทิมาก ครับ
ตั้งหลายสิบปีแล้วใช่ไหมทำมาตลอดแล้วพี่ต้นอะ
จะถนัดเรื่องเรื่องปลาวัตถุดิบเพราะผมอยู่

ครับผม ปลาไม่มีขายอะขายแต่ปลาหมดบ่อ
ผมขายมา สี่เดือนกว่านี่
คนเต็มตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
อยากจะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าเมนูก๋วยเตี๋ยวชูชีปลากระพงหน้าตา

มาเลย เอาละครับ

เราจะเริ่มต้นจากการเลือกปลาก่อน

ต้องใช้ปลาใหญ่อย่างเดียว ถ้าจะทำก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ต้องเป็นปลาใหญ่ ปลาใหญ่

ปลาเล็กเนื้อเนื้อไม่อร่อยแล้วเวลาทอดจะขาว
ปลาใหญ่มันปลาปลาน้ำลึกมันจะแข็งแรงหน่อย

แน่นกว่า อ๋อ แล้วเวลาเลือกผิวปลาต้องมัน
ขนาดปลานี่สักกี่กิโลกำลังดี

แล้วแต่น้ำหนักปลาถ้าเป็นห้าโลเนี่ย
จะได้ประมาณแปดสิบ แปดสิบจาน
ได้ครับผม อะเรารู้เรื่องของปลาแล้ว
แสดงเห็นถึงความเชี่ยวชาญในการเลือกปลาของพี่ต้นแล้ว

พี่อ้วนนะครับสวัสดีครับพี่อ้วนครับพี่อ้วนเป็นพี่ชาย
อ้วนนี่มีความเชี่ยวชาญในการแร่ปลา

ถูกต้องครับมันมีหลายวิธีในการแล่
เพราะว่าทางร้านเราเราใช้แต่เนื้อ

เพราะฉะนั้นการแร่เนี่ยทำยังไงให้ออกเนื้อชิ้น

ใช่ เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญในเรื่องของปลานี่

ใช่ฮะแต่ว่าน้องเขามีโรงงานเขาจะมากกว่า
ในการสั่งปลาเข้ามาซื้อปลาเข้ามา

ตอนนี้ขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
โอ้โหแบบนี้ต้องขอปรบมือให้กับสองพี่น้อง
ครัวให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าได้ในวันนี้แต่วันนี้สองหนุ่มรุ่นใหญ่ไม่ได้มาโชว์ความสามารถอย่างเดียวนะจ๊ะ
เขายังมาเผยทริปในการแล่ปลากระพง
ให้คุณผู้ชมได้ความรู้เพิ่มเติมกันอีกด้วยค่ะ
เอาละครับตอนนี้พี่อ้วนก็พร้อมแล้วที่จะแร่ปลาโชว์เรานะครับ

นี่นะฮะปลานะฮะเขียงไม่พอนะ
เราเริ่มเช็ดตัวปลาให้หมาดหน่อย
เพราะปลาปลากระพงเนี่ยมันเป็นปลาอะไรที่มีเมือก

ล่อหัวเสร็จแล้วเราก็เลาะทางคีบมาเลยนะครับ ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนื้อปลาสด

การดูปลาที่สดดูยังไงนะ เราต้องรู้จักอนาโตมี ครับผม
ปลาเป็นอย่างดี เพราะว่าปลากระพงเนี่ย กระดูกกระดูกกลางเนี่ยกระดูกสันหลังมันเนี่ยมันจะมีสองชั้น

จะเป็นสองส่วนนะ ว่าสองชั้นเป็นยังไง
นี่นะฮะคืออย่างที่เห็นตรงนี้จะเห็นเลยว่ากระดูกสันหลังของปลากระพงเนี่ยนะฮะ

ครับผมหนึ่งชิ้นปลามาเนี่ยเราต้องแต่งตัวปลาก่อนแต่งปลาให้ได้ขนาดชาม
ตรงพุงมันเนี่ยตรงเนื้อท้องเนี่ยเราจะไม่เอา
แล้วเนื้อท้องเอาไปทำอะไร เอาไป ทำน้ำแกง
ทำน้ำแกง ใช่ ใช่ครับผม มันเป็นอะไร หากินยากครับผม ตัวอร่อย

ไม่เอาเพราะว่ามันแคบไป ใช่ครับผม เอาเหรอ

แรกแต่ละครั้งเราต้องนอนมีดแล้วก็ไล่เพราะว่าในในปลาเนี่ย

ไม่สวยงาม ถูกต้องครับ โดยธรรมชาติของปลากระพงนะคะจะเป็นปลาที่มีเมือกเยอะ
แนะนำให้ล้างน้ำสะอาดเพื่อล้างเมือกออกให้หมด

ให้ปลาแห้งที่สุดจึงจะนำไปแลกค่ะ
ที่ต้องพักปลาให้แห้งนั้นนะคะก็เพื่อไม่ให้ลื่นหลุดมือตอนแรกนั่นเอง
ซึ่งเมื่อเตรียมปลาตามข้างต้นพร้อมแล้ว
ก็มาเตรียมอุปกรณ์นั่นก็คือมีดปลายแหลม
ที่ต้องคมเอามากเพราะจะแล่เนื้อปลาได้ง่าย
และเรียงชิ้นสวยแถมเนื้อไม่แตกออกจากกันด้วยล่ะค่ะ
ส่วนขั้นตอนการทอดปลานั้นนะคะก็นำเนื้อปลามาจุ่มน้ำแล้วชุบแป้งให้ทั่ว
ก่อนนำไปทอดในกระทะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

เท่านี้ก็จะได้เนื้อปลากระพงชุบแป้งทอดกรอบนอกนุ่มใน
พร้อมจะรับประทานกับน้ำแกงชูฉี่แล้วล่ะค่ะ

คุณแม่จ๋าเรามาพูดถึงตัวแกงชูชีดีกว่าว่ามีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ
มันจะต้องเริ่มต้นจากเครื่องแกงถูกต้องไหม

หอมจังใส่อะไรบ้างเนี่ยจ๊ะ ข่าตะไคร้แล้วก็ผิวมะกรูด อ่าแล้วก็รากผักชีหอมหัวหอมหมูกระเทียมพริกกะปิ ผิวมะกรูด ขั้นต
การทำอาหารไทย โดยเฉพาะแกงกะทิแบบไทยๆเนี่ยยิ่งถนัดที่สุดเลยล่ะค่ะ ซึ่งทีเด็ดของคุณแม่นะคะย้ำเลยว่าต้องตำเครื่องแกงด้วยตัวเอง
เอ้าเริ่มต้นกันที่ส่วนผสมเครื่องแกงแบบไทย
ก็จะประกอบไปด้วยพริกจินดาตากแห้งคาตะไคร้
ผิวมะกรูดนำมาตำให้เข้ากัน
แล้วค่อยใส่กระเทียมกับหอมแดงตามลงไปทีหลังค่ะ
ที่ต้องใส่สองอย่างนี้ลงไปทีหลังก็เพราะว่าวัตถุดิบสองอย่างนี้อาจทำให้น้ำกระเด็นออกมา
เมื่อตำทุกอย่างละเอียดก็พร้อมจะนำไปปรุงเป็นชูฉี่
หรือจะปรุงเป็นแกงกะทิอื่นก็ทำได้เช่นกันนะคะ

ก็เอาไปเอากะทิตั้งให้แตกมัน
กะทิ ให้แตกมันก่อนใช้หัวหรือหาง

แตกมันเสร็จแล้วเราใส่น้ำพริกไป

ก็เตาถ่านมันจะอร่อยกว่าเตาแก๊ส ทำไม

แม่เพนนะคะมีเทคนิคเพิ่มเติมในการอุ่นน้ำแกงชูชี
ไม่ให้งวดหรือเข้มจนเกินไปจนเสียรสชาติค่ะ
วิธีการง่ายก็คือเพียงแค่นำหม้อใส่น้ำเปล่าตั้งไฟให้ร้อน
แล้วนำหม้อแกงฉูฉี่เข้าซ้อนไว้อีกที
วิธีการนี้จะทำให้แกงฉูฉี่ไม่ต้องโดนความร้อนจากเตาไฟโดยตรง
แต่จะได้รับความร้อนและรักษาอุณหภูมิให้พออุ่นจากน้ำในหม้อด้านล่างแทนค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็ต้องใช้เตาถ่านในการทำ
ซึ่งนี่ก็เป็นเทคนิคแบบบ้านที่แม่ครัวรุ่นเก่าอย่างแม่เพนนำมาใช้
เพื่อให้รสชาติของชูชีอร่อยได้ยาวนานนั่นเองค่ะ
นี่ก็คือตัวแกงชูชี

ครับ เส้นอะไรก็ได้แต่แต่เส้นหมี่มันจะเข้ากันกว่า

ตรงนี้แสบตาเหลือเกิน
โอ้โหกว่าจะได้ทานก๋วยเตี๋ยวชูชีปลากระพงเนี่ยต้องอาศัยทั้งความชำนาญและความเชี่ยวชาญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แต่ในเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงตามคุณน็อตไปชมช่วงหน้าค่ะ